คุณผู้ชมคะตั้งสติดีดีในการดูข่าวที่ที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้นะคะ

ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปทำความสะอาดเป็นห้องเก็บของ
ซึ่งเป็นห้องเก็บของในโรงงานผลิตตุ๊กตาค่ะ
คือโรงงานผลิตตุ๊กตาเข้าไปก็น่าจะเจอตุ๊กตานะคะ
ไม่เจอตุ๊กตาแต่เจอตุ๊กแก่นะคะ
ใหญ่มากหลายไซส์หลายขนาดแล้วสู้ด้วย

ตุ๊กตาไม่เจอเจอตุ๊กแก่
เจอตุ๊กแกแล้วเหมือนเขาอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ

ดิฉันโล่งใจที่เขาไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะ
เขาก็พยายามจะแบบว่าเอามันออกไปจากพื้นที่แหละ

ทำไมไปเข้าเก็บของที่ห้องเก็บของโรงงานตุ๊กตาแต่เจอตุ๊กแกเยอะขนาดนี้
เยอะจริงนะแล้วเขาอยู่กันมันอยู่ด้วย
คุณกลัวเหรอคะ อะคือหลายคนก็บอกว่าโอ้ยกินอะไรเข้าไปลูกถึงตัวใหญ่ขนาดนี้
หนูกินอะไรในนั้นมีอะไรให้หนูกินเหรอ
มีคนมาแนะนำด้วยนะคะว่าจริงแล้ววิธีจัดการกับตุ๊กแกเนี่ยมันมีวิธีอยู่
ใครเจอใครต้องการจัดการกับตุ๊กแกฟังดีนะคะ
เขาบอกเป็นวิธีพื้นบ้านให้เอาปูนแดงผสมกับยาเส้น
พันเอาไว้ที่ปลายไม้แล้วก็ยื่นให้ตุ๊กแกเลย
พอมันงับเข้าปากปุ๊บเดี๋ยวร่วงลงมาเอง
เมายาเส้นเขาว่าอย่างนั้น
ก็ใครใจถึงเพิ่งได้ลองไปทำดู
ดิฉันไม่ทำนะคะ ไปบอกคนอื่นให้ทำให้อ่าวิธีนี้นะคะ